กลับมาในช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
ตำรวจรวบตัวได้ยกแก๊งค่ะ
เป็นแก๊งมือปืนที่รับงานสังหารคนดังเมืองสุราธานี

แล้ววันนี้ก็มีการคุมทัวร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
พอแล้วเอาไปเลี้ยงพอมันอี มึงไม่มีสมองมาคิดเด้อ การฆ่าคนนี่มันติดตาสายห้องอะ นี่นี่นี่
ญาติญาติของผู้ตายเนี่ยก็ไม่พอใจนะคะ
ชี้หน้าด่าทอผู้ต้องหาขณะถูกคุมตัว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คาแคร์แห่งหนึ่ง

ประกอบด้วยนายธัญวิชัยดิตเป็นมือปืน
นายนัทพงศ์สุวรรณน้อยเป็นคนขับรถ
นายรณกรวิชัยดิตเป็นคนจัดหามือปืน
และนายอัธพรนพคุณเป็นคนรับงาน

ทั้งสี่คนนี้เนี่ยร่วมกันก่อเหตุบุกยิงนางสาวจิตภัทรเชิดชูพงษ์เจริญ
หรือรู้จักกันในนามว่าเจ๊หญิงนะคะอายุสี่สิบสามปี
ไปยิงเสียชีวิตเมื่อช่วงค่ำของวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะไปทำแผนกันที่คาแคร์แห่งหนึ่งนะคะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดบอกว่า
ตำรวจเนี่ยสืบสวนจนรู้ว่าสาเหตุในการบุกไปยิงเจ๊หญิง
มาจากความขัดแย้งวงการพนันค่ะ
ก็เลยรวบรวมหลักฐานจนรู้ตัวคนก่อเหตุ
และรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับกลุ่มแรกสี่ราย
ก็คือมือปืนคนขับรถคนจัดหามือปืนและผู้รับงาน
ทั้งหมดรับสารภาพค่ะ
คนนี้รับสารภาพแล้วซัดทอดไปถึงผู้ใช้จ้างวาน
โดยบอกว่าได้ค่าจ้างหนึ่งล้านบาท

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตร.

เดี๋ยวต้องรอรายละเอียดตรงนี้นะคะ
ก็มีรายงานบอกว่าสาเหตุของความขัดแย้งเนี่ย

เจ๊หญิงมีปัญหากับนายบ่อนคนหนึ่งที่อำเภอพูนพิน
ซึ่งคาดว่าคนนี้เป็นผู้จ้างวาน

ทำให้ในบ่อนคนนี้ไม่สามารถเปิดบ่อนได้

อยู่กับผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งที่จังหวัดตรัง
หลังจากนั้นผู้มีอิทธิพลคนนี้ก็ถูกร้องเรียน
เกี่ยวกับการลักลอบเล่นการพนัน

จะเป็นที่มาของการสังหารโหดในครั้งนี้ค่ะ